เรื่องนี้เราเกริ่นไว้แล้วนะทั้งโปรยก่อนหน้าแล้วก็ทั้งตั้งเป็นคำถามด้วย อื
คุณแม่ที่เครียดนะครับลูกชายวัยสิบขวบเนี่ยโดดเรียน
ก็ปรากฏว่าเห็นว่าไม่ตั้งใจเรียนหนังสือด้วย
ฉันก็พยายามหาเงินมาขนาดนี้เอาเหล็กนะฮะเป็นเหล็กเส้น
เพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาทนไม่ไหวก็เลยไปแชร์ออกโลกโซเชียลโอ้โห
ปรากฏว่าเป็นเรื่องเป็นราวนะครับจนเจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาหาคุณแม่เลยนะครับ
นี่แหละคุณผู้ชมฮะโพสต์อยู่ในโลกออนไลน์บอกว่าแม่ตีลูกด้วยเหล็ก
สาเหตุลูกโดดเรียน แม่คนนี้ตีลูกทุกวันบ่อยๆ มากๆ

เจ้าหน้าที่นะฮะจากอำเภอศรีสงครามเป็นนายอำเภอด้วยนะครับ
ก็เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ให้การช่วยเหลือกันเบื้องต้นแล้วนะครับ
กับเหตุการณ์สะเทือนใจที่กำลังเป็นที่สนใจอย่างมากในโลกโซเชียล
เกิดขึ้นที่บ้านโพนก่อตำบลนานคำอำเภอศรีสงครามจังหวัด

เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊คนะครับชื่อคุณกนกพรผาอิดดี
โพสต์ภาพเด็กชายวัยสิบขวบ ถูกแม่ใช้ท่อนเหล็กตีจนได้รับบาดเจ็บ

เจ้าของ เฟซบุ๊ก คนนี้โพสต์แบบนี้ฮะ

แล้วก็อธิบายว่านี่แหละสาเหตุโดดเรียน
แม่คนนี้ตีลูกทุกวันบ่อยมาก

บ้าน ญาตินะฮะ

ถ้าช้ากว่าที่คุณเห็นนี้นะฮะ

ตอนนี้แจ้งกู้ชีพส่งโรงพยาบาล

ล่าสุดนะคะนายอำเภอศรีสงคราม

นายกนกศรีวิชัยนันท์นะคะพร้อมด้วยพลตำรวจเอกโชคชัยอินทนิน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรศรีสงคราม

ก็ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงค่ะ
พบทั้งพ่อแม่แล้วก็น้องนะคะ
ซึ่งก็ได้รับการรักษาอาการบาดเจ็บแล้ว
จากการสอบถามผู้เป็นแม่ยอมรับว่าได้ทำร้ายร่างกายลูกจริง
เพราะว่าเครียดเรื่องภาระหนี้สินของครอบครัว
แล้วก็ลูกดื้อไม่ยอมไปโรงเรียน
ก็เลยเกิดความโมโหตีลูกด้วยอารมณ์ชั่ววูบค่ะ

ไม่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด
เรื่องการเมาสุราหรือเรื่องการเมา
ขออภัยการพนันแต่อย่างใด ค่ะ
แต่มาจากเจตนาที่ดีนะครับอยากให้ลูกไปเรียนหนังสือ
แต่ว่าอาจจะกระทำรุนแรงไปนิดนึง
พร้อมประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้การช่วยเหลือ

เพราะว่าเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่ใหญ่นะฮะ

รวมทั้งตรวจสอบปัญหาอื่นทางครอบครัวต่อไปแหละครับ